คุณผู้ชมครับได้เวลาในการผ่อนคลายกันแล้วนะฮะ
ติดตามชมสีสันข่าวเช้ากันบ้าง

ผมยังแสดงความยินดีแบบเต็มที่อยู่นะฮะแบบทั่วหน้า

เอาเต็มๆเลย ก็อยากโชว์เหมือนกันนะ แล้วก็ที่ สำคัญที่สุดครับให้กำลังใจทีมข่าวเช้าไทยรัฐแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทุกท่านนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นทีวีมหาชนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะ ว่าติดตาม นี่ รอให้ลุกขึ้นมาเต้นอยู่นะเนี่ย เออครับอยาก โชว์สเต็ป ครับ เออ
กิจการนำหมูป่าอาคาเดมี่กลับมาครับผม
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ยังรอรายงานอยู่นะพี่ทิเป้นะ

แล้วก็สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เด็ดไม่เด็ดยังไงนะครับผมว่า
พัก โอ้โหเสียงแบบเชียร์เยอะเกินไปนะครับ

ขออนุญาต โชว์คลิปก่อนได้เลยครับ ไปรอดเลยลูกพี่เราไปด้วยกันนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมขอสละยานก่อนนะลูกพี่ ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยเบรกยังไงเบรกยังไงเลยทีนี้ แหมทิ้งเพื่อนเลยนะแบบนี้ไม่รักกัน

เมื่อเห็นโจทย์บนกระดานและมีผลลัพธ์ทั้งหมด

แต่สำหรับสาวน้อยคนนี้คลุ่นคิดพักหนึ่ง

บรรจงเติมตัวเลขในช่องว่างอย่างลงตัว
แม่สุดยอดจริงๆครับคุณน้อง

เพลินนี่แหละเขาเรียกว่าออนเซ็น
ดีกว่าไปลงเล่นคนอย่างใครเขา

แช่แบบนี้สบาย

สบายฟินเฟอร์ไปเลยลูกพี่
แรกอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ

สี่ขาของฉันเมื่อลองใส่สเก็ต

วิ่งซิกแซกแบบนี้ไม่ต้องห่วง
ทางที่ดีนะใส่แว่นกันแดดผูกผ้าแดง
ทำตัวเป็นซุปเปอร์ด็อกได้เลย
เพลินเล่นจนคล่องใครจะเรียนแบบหมาอย่างฉัน
เชิญได้เลยนะครับ

และท่าอากาศยานคันไซ
เวลาขนสัมภาระให้ผู้โดยสาร

ไม่มีโยนจัดระบบระเบียบเป็นชั้น

พนักงานก็ไม่เมื่อยเลยล่ะครับ

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
ちゃら何が起きても気分はへのへのか。